ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกัน ความรักระวังรักที่เข้ามาง่ายหรือใช้เงินซื้อ
คนมีครอบครัวมือที่สามจะเปิดตัวส่วนที่ยังไม่แต่งงาน
จะได้เข้าประตูวิวาในไม่ช้านี้
สุขภาพจะมีอาการท้องร่วงท้องเสียบ่อย
บ่อยเป็นพญาติในกระเพาะอาหารอึดอัดเพราะกินมากเกิน
มีอาการปวดเข่าปวดกล้ามเนื้อระวังมีดบาดตะปูตำน้ำเกี่ยว
การเงินจะมีรายจ่ายด้านสุขภาพรักษาพยาบาล
การงานจะนำพาให้พบบุคคลต่างเพศที่จะมีอำนาจ
อิทธิพลต่องานที่ทำอยู่
จะได้รับการยกย่องจากงานพิเศษ
หรืองานที่ร่วมมือกับมิตรต่างเพศ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์